เรื่องของไฟกันบ้างดีกว่าซ่อมรถอยู่ดีไฟมันลุกพลึบขึ้นมา
ต้องช่วยกันดับแล้วครับแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับช่างเนี่ยเขาก็รุมกันซ่อมรถมอเตอร์ไซคันนี้โอ้โหสงสัยมันจะเครื่องแรงติดในตัดมาเหรอ ค่ะอุ้ย
ไฟลุกไหม้เอ้าไฟไหม้ทำไงสาดน้ำเฮ้ยมันไม่พองั้นไปเปิดน้ำในก๊อกมาเลย จะได้ฉีดแรงๆเอ้า น้ำประปาไม่ไหล ไอ้วันนั้นน้ำประปามันไม่ไหลครับ เออ
ยุ่งแล้วครับแบบนี้ไฟมันก็ยิ่งโหมมาสิคือไฟที่มันลุกไหม้ที่ตัวรถแบบนี้ น้ำอย่างเดียวมันเอาไม่ อยู่ แล้วเอาน้ำเนี่ยดับไม่ได้นะครับ อืม ไม่ พอ ไม่ได้นะ
ทำยังไงล่ะครับสุดท้ายครับพากันไปเอาถังดับเพลิงที่อยู่ข้างนั่นแหละเอามาดับได้พอดี
ต้องใช้ถังดับเพลิงฉีดนะ ใช่ครับมันต้องใช้สารเคมีแบบนี้ครับมันถึงจะดับครับ
คือดิฉันคิดว่าเบื้องต้นทุกคนที่ตกใจเห็นไฟจะหาน้ำ
ใช่ มันเป็นแบบ ธรรมดาใช่นะแต่โชคดีที่เขามีสติกันคุณเห็นไหมมาลองเป่าดิ
ช่วยกันนะคะอ้าวน้ำไม่ได้ใช่ไหมงั้นไปหาถังดับเพลิงดีกว่า
มีสติก็เลยทันท่วงที จริงเอ้านะสติเนี่ยสำคัญในช่วงเวลาคับขันแบบนี้นะครับ